คือเป็นพ่อปืนดุเป็นเสียเจ้าของ ร้านวัสดุก่อสร้าง ครับ อะฮะ
ก็ก่อเหตุค่ะยิงปืนใส่นิสิตหนุ่ม

เพราะว่านิสิตที่ถูกยิงก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ห้าง

ใช่เขาเคยมีเรื่องมีคดีกันมาก่อน

แล้วนี่ตอนที่ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมไปตรวจสอบ

พอตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันใน

ก็รีบไปตรวจสอบไปเจอผู้บาดเจ็บ
แล้วจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ลานจอดรถ

ก็เจ้าของรถเนี่ยคือนายสุชาติบัวแสงจันทร์

เป็นเสียเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
หลังจากที่ก่อเหตุยิงแล้วเนี่ยไม่หนีไปไหนนะคะ

มีอาวุธปืนก็คือปืนลูกโม่จุดสอง๒
แล้วมีภรรยาของเสียสุชาติยืนอยู่ข้างกันด้วย
ทะเบียนนครปฐมก็เป็นของผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณเห็นผู้บาดเจ็บคือนายอุเทน
สามงามน้อยอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนิสิตปี สี่

ก็ยางรถทั้งสามเส้นมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็โดนยิงเข้าที่โคนขาหนีบข้างขวาหนึ่งนัด
ตอนที่ไปเจอเนี่ยยังนอนร้องโอดโอยอยู่ที่ร้านขายขนมปัง
ที่อยู่ในโลตัสอยู่ใกล้กับประตูทางออกนะคะ
ตำรวจก็เลยให้อาสากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
แล้วก็ไปสอบถามพ่อปืนดุพ่อที่ยิงคือเสียสุชาติ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเสียสุชาติกับภรรยา
มาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า
แล้วมาเจอนายอุเทนบริเวณลานจอดรถค่ะ
จังหวะนั้นที่นายอุเทนเดินผ่านหน้ารถของเสียสุชาติ

แล้วแจกของลับให้กับเสียสุชาติตะโกนด่าทออีก

เดินปรีไปหานายอุเทนเลยเอาอาวุธปืนยิงใส่
ส่วนนายอุเทนก็วิ่งหนีตายเข้ามาในห้างในโลตัสเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปหลบในร้านขนมปัง
นายสุชาติบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมา
ตักเตือนนายอุเทนไปหลายรอบแล้ว
แต่นายอุเทนก็มีการไปโพสต์ค่ะต่อว่าลงในโลกโซเชียล

แล้วยิ่งมาเจอรอบนี้อีกทำให้ฟางเส้นสุดท้ายขาดผึงเลยนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงเสียสุชาติผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
สองปีกว่าตั้งปีห้าเก้าจนป่านนี้ยังรังควานผมมาตลอดเวลา เมื่อไม่กี่วันก่อนก็ยังรังควานใน ผมมีผมมีไลน์ผมมี ไอ้ไอ้ยูทูบให้อยู่ได้ ไม่ไม่ไอ้อะไรเฟซบุ๊กให้อยู่ได้ผมหลักฐานให้ดูได้ โอ้นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมครับ

ตำรวจก็เปิดเผยว่าทั้งนายสุชาติแล้วก็นายอุเทน
เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายปีแล้วค่ะ
แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ได้ฟังเสียสุชาติพูด

เคยแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองนครปฐม
แล้วก็สพบางบ่อที่สมุทรประการด้วยนะ
เพราะว่าสาเหตุเมื่อปีห้าเก้าเนี่ยนายอุเทนผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็ตามตื้อมาจีบลูกสาวของเสียสุชาติ

แต่ว่านายอุเทนยังตื้อยังตามระลานอยู่
จนทำให้เสียสุชาติเองก็เกิดความไม่พอใจ

เพราะว่าก็ไม่ชอบพฤติกรรมของนายอุเทนที่มาจีบลูกสาว
ทีนี้นายอุเทนมีการขู่อาฆาตจะเอาชีวิตเสียสุชาติด้วย
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ควบคุมตัวเสียสุชาติเนี่ยนะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า
และมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง

รวมถึงพกพาปืนไปในที่สาธารณะเมืองหรือหมู่บ้านด้วยนะคะ ครับ